คุณผู้ชมคะยังคงอยู่ที่เรื่องของการศึกษาในแวดวงนี้กันอยู่
โดยเฉพาะกรณีที่นักศึกษาพยาบาลมหาวิทยาลัยชื่อดัง
ออกมารวมตัวกันไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรม
ที่จังหวัดลำปางเรื่องของกรณีค่าเทอมเนี่ยว่าแพงเกินไปหรือเปล่า
โหดเกินไปหรือเปล่าเพราะมีการปรับค่าเทอมหลังจากที่แรกเข้าเนี่ยตกลงกันไว้อีกแบบหนึ่งทีนี้พอนักศึกษามีการค้างค่าเทอมเข้าเนี่ยก็มีการโดนปรับ การจ่ายล่าช้าเนี่ยนับหมื่นบาทสุดท้ายทุกคนมารวม
ตัวกันแบบนี้ที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะ จากกรณีนักศึกษาพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ข้อความว่า
ก่อนมาเรียนแจ้งค่าเทอมตลอดหลักสูตรอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาท
พอมาเรียนตอนนี้ปรับเป็น เจ็ดแสนสองหมื่น บาท
ไหนจะค่าใช้จ่ายต่างๆที่โดนปรับแพงมหาศาล น่าเลือดมากเกินไป
ที่นี่มันเกินไปอยากได้ความยุติธรรมให้สังคมช่วยเหลือ
อยากให้สังคมช่วยเหลือวอนสื่อมวลชนเห็นใจด้วยนะคะ
นี่เป็นข้อความที่นักศึกษาเขาเอามาโพสต์เอาไว้นะคะ

นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์จากมหาวิทยาลัยดังกล่าวกว่า เจ็ดสิบ คนเนี่ย
เดินทางเข้าไปยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือ
จากศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดลำปาง
ซึ่งได้นัดให้นำหลักฐานต่างมาให้ข้อมูลในวันจันทร์
ที่เก้าพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ
ไปสอบถามจากตัวแทนกลุ่มนักศึกษานามสมมุตินะคะ

เขาออกมาให้ข้อมูลทั้งน้ำตาค่ะ
ระบายความอัดอั้นตันใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นว่า
เจรจากับผู้บริหารของมหาวิทยาลัยไม่ได้
และนักศึกษาบางส่วนได้มีการร้องขอ
ให้เจ้าหน้าที่หาที่เรียนแห่งใหม่ให้
และสามารถนำวิชาที่เรียนไปแล้ว
ไปเทียบโอนกับสถาบันแห่งใหม่ได้
อีกคนนึงค่ะนางสาวเอเป็นนามสมมุติเหมือนกัน
ก็เปิดเผยเรื่องราวนี้บอกว่า
เข้ามาเรียนที่นี่เนี่ยเพราะว่าตอนแรก
คำนวณค่าใช้จ่ายตามที่มหาวิทยาลัยโฆษณาเอาไว้
ซึ่งก็ถือว่าถูกพอรับได้

ทางผู้ปกครองของนักศึกษาก็จะออกค่าเทอมเพิ่ม

แต่พอทางมหาวิทยาลัยมีการเก็บค่าแล็บ
และค่าอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาอีก
ทำให้ผู้ปกครองและก็นักศึกษาเนี่ยได้รับความเดือดร้อน

ทีนี้พอไปปรึกษาอาจารย์บางราย
ก็ถูกตอบกลับมาว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม

เธอก็มาเล่าด้วยความอัดอั้นตันใจนะคะ
ทั้งนี้ก่อนหน้านี้มหาวิทยาลัยได้หาทางออกให้
กับนักศึกษาที่ค้างค่าเทอมนะคะ
โดยให้ยืมเงินจากกองทุนของมหาวิทยาลัย

ทำให้นักศึกษาบางรายเนี่ยยอมค้างค่าเทอม
บางคนถูกปรับนับหมื่นบาทเพราะว่าจ่ายค่าเทอมล่าช้า

แล้วก็ไกล่เกลี่ยกับทางมหาวิทยาลัยนะคะ
ให้คิดค่าเทอมค่าเล่าเรียนเท่าเดิม
ก็คือ ห้าแสนสองหมื่น บาทตลอดหลักสูตร

แล้วก็ยังร้องขอให้หาที่เรียนใหม่
ให้กับนักศึกษาบางรายที่ไม่ต้องการเรียนที่มหาวิทยาลัยดังกล่าวด้วย

เดี๋ยวคงจะมีการชี้แจงออกมาจากทางมหาวิทยาลัยอีกครั้งด้วยเหมือนกันค่ะครับ